วาระแห่งชาติไทย ร่วมฝ่าสมรภูมิเอเชียนคัพ สองพัน
ชี้ชะตาช้างศึกชิงตั๋วเข้ารอบสมัยที่
ดวลสามชาติแข้งพระกาฬในทวีปเอเชีย
ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
วันที่ แปด มิถุนายน ทีมชาติไทยท้าแข้งทีมชาติมาลดีฟ
วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ทีมชาติศรีลังกา พร้อมดวลทีมชาติไทย
วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ทีมชาติอุซเบกิสถานปะทะเดือดทีมชาติไทย
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดพร้อมกันทั่วประเทศ